ใครที่เป็นสายแบบชอบทานผัดผักโดยเฉพาะผัดผักบุ้งไฟแดง
จะพาไปร้านนี้เจ้าดังแห่งเมืองนครปฐมเขาบอกว่า
ขึ้นชื่อมากว่าผัดผักบุ้งไฟแดงแรงถึงหลังคา

ใจเย็นตั้งสติคุณผู้ชมไม่ได้เกิดไฟไหม้หรืออะไร
เป็นแค่แค่การผัดผักบุ้งเท่านั้นเอง โอ้โหอะคุณดูนะเวลาจะเทผัก ผัดผักบุ้งเหรอ
ผัดผักบุ้งลงไป คือเขาเรียกว่า
อุ๊ยแต่ดับแล้ว เอ้ยมันแป๊บเดียวมันแป๊บเดียว แป๊บเดียวไหม้ทั้งหลังเลย เออ เออ หลังคายังอยู่ไหมอะ เหรอ ปลายเปอร์ ยังอยู่ดีไหมเนี่ย นี่เขาเรียกผัดผักบุ้งอยู่ไหม หรือว่าผัดผักบุ้งไฟท่วมไฟลุก ยิ่งกว่าไฟแดงอีกค่ะคุณ คะ แต่ว่าบอกเลยว่าฝีมือการผัดผักบุ้งไฟแดงนี้เป็นฝี ยัง อยู่นะ ว้ายยังไม่ไหม้ เออ ค่ะ จริง
มือของเจ๊มด เจ๊มดเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเจ๊มดอาหารเจนะตั้งขายอยู่ที่ซอยสองอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
คือร้านของป้าเนี่ยของเจ๊มดเนี่ยเขาเด่นเรื่องเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงนี่แหละเพราะว่านอกจากจะมีรสชาติที่อร่อยเข้มข้นผัดผักบุ้งผักบุ้งเขาเนี่ยกรอบสด เขาจึงโชว์ผัดผักบุ้งไฟลุกแบบเนี้ย หน้าร้านอะคุณดูดิลูกค้า ผ่านไปผ่านมาเฮ้ยเออเห็นแล้วอยากกินสนอกสนใจนะคะ ซึ่งผัดผักบุ้งไอืมค่ะ ค่ะ ฟแดงของป้ามดเนี่ยนะเจ๊มดเนี่ยจะขายอยู่ที่ถุงละ

นี้แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าช่วงอื่นๆคุณป้าเขาขายอะไรยังไงด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันอะลองดูแล้วกันติดต่อไปได้นะคะ อาจจะไปขายที่อื่นป่ะ
โอ้ก็ยังว่านะปีละครั้งนะไฟเลยเล่นแรงขนาดนี้ไง
คนะอัดอั้นมานานปีละครั้งก็ลุกโชนขนาดนี้เลย
อยากลองไปทานเหมือนกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร